ไปดูเหตุการณ์ที่สายไหมหน่อยนะฮะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยที่เขาทะเลาะกัน
ถึงขั้นไล่แทงกันแต่ทีนี้ฝั่งคนเจ็บเนี่ย
เป็นชายสองพี่น้อง คุณแม่เขาร้องขอความเป็นธรรมมาบอกว่าลูกชายเนี่ยถูกแทงสองคนนะ ค่ะ
น้องถูกแทงพี่พยายามไปช่วยพี่ก็โดนเหมือนกันคนหนึ่งหมอบอกว่าถึงขั้นอัมพาตครึ่งตัวนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถูกแทงไปที่บริเวณกระดูกสันหลังพอดีมันโดนจุดสำคัญ
แม่บอกยังไม่กล้าบอกลูกเลยเนี่ยส่วนอีกคนนึงก็เจ็บนะฮะอาจจะไม่เจ็บหนักเท่าน้อง
แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่หน้ารถกูด้วยเนี่ย จะได้เลยปะในกลัว ไปไม่ได้เลยอะ ที่เราดูกลางทางสุขตีกันเนาะ อย่าลงไม่ต้องลงไป จะลงไปให้หนังอ๋อ
นี่ฮะโบ๊ทกับบาสสองพี่น้องถูกกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ผู้ชายสองผู้หญิงสองเนี่ยฮะกลางถนนเลยครับทุกผู้ชมครับ
แถวแยกไฟแดงจตุโชธเขตสายไหมกรุงเทพ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกหนึ่งกรกฎาคม
รถคันนี้มาถึงข้างหน้าพอดี ค่ะ
นี่ฮะ คือมือแทงเนี่ย
พอแทงเขาแล้วก็พากันหนีไป
ก็มีพี่ชายกับน้องชายเนี่ยฮะ
ที่เจ็บกันอยู่กลางถนนสองคนหลังจากนั้นก็ชาวโบ้งชาวบ้านมาเห็นก็ช่วยกันนะครับ

นี่เป็นคลิป ที่มีคนผ่านไปแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้ได้พอดีนะครับ

โดยเฉพาะอีกคนนึงเนี่ยถึงขั้นตอนนี้หมอบอกอาจจะเป็นอัมพาตครึ่งตัวเลยนะครับ
ผู้บาดเจ็บสองคนนี้เป็นพี่น้องกันครับ
ฝ่ายก่อเหตุเนี่ยมีสี่คนผู้ชายสองผู้หญิงสอง
เป็นทั้งคลิปเหตุการณ์แล้วก็ภาพนิ่งที่ลูกถูกทำร้าย
พร้อมกับร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ขอให้คนที่ช่วยอ่า
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย ช่วยติดต่อหาหน่อยนะฮะ
เพราะว่าจะได้ช่วยกันตามจับตัวคนก่อเหตุหน่อยนี่ฮะ
คนเจ็บนะครับที่คุณแม่ก็โพสต์เอาไว้นะครับ
แม่บอกว่ามีภาพนิ่งกล้องวงจรปิดติดอยู่เสาไฟตรงจุดเกิดเหตุด้วยนะ
พยายามตามหาอยู่ติดต่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่

เราได้ไฟล์กล้องวงจรปิดมาตัวหนึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

ทางครอบครัวบอกเปิดไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
คุณคารินขมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ไปคุยกับแม่ของคนเจ็บนะครับ
คุณแม่ชื่อวาสนานี่ฮะคุณแม่ของโบ๊ทกับบาสนะฮะ
แม่บอกว่าลูกชายสองคนเนี่ยโบ๊ทนี่เป็นพี่ชายอายุ๒๓
บาสนี่เป็นคนน้องอายุยี่สิบนะฮะ
วันนี้เล่าให้เราฟังนี่แม่ก็ร้องไห้ตลอดเล่าทั้งน้ำตานะ
ช่วงวันเกิดเหตุสองทุ่มบาสที่เป็นคนน้องได้โทรตามพี่บอกให้ไปรับเอกสารกันหน่อย
ระหว่างขากลับเนี่ยเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุติดไฟแดงอยู่คู่กันแล้วก็มีปากเสียงถึงขั้นชกต่อยกัน ค่ะ
สาเหตุมันก็เนื่องจากหนึ่งในกลุ่มคู่กรณีเนี่ยมันมีอดีตแฟนของโบ๊ทอยู่ด้วยนะฮะ
ทีนี้เขาก็พยายามช่วยกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย คนที่แทงเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ไม่ได้อยู่ตอนทะเลาะกันด้วยซ้ำอะเหมือนกับมาช่วยเพื่อนอะ นะแต่มาถึงก็แทงเลย ทั้งโบ๊ททั้งบาสก็เลยโดนแทงเข้าไป อืม
สาเหตุมาจากเรื่องเรื่องชู้สาวแหละค่ะนะคะนะคะแล้วก็ชกกันแล้วคนที่ชกกันเนี่ยแล้วมีผู้หญิงอะล้างตัวลูกแต่ทีเนี้ยคลิปตรงเนี้ยมันไม่ชัด คืออยากได้คลิปตรงนี้มากกว่าที่ผู้หญิงล้างตัวและลูกถูกแทง ผู้หญิงคนนั้นคือแฟนของลูกชายหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะอดีตแฟนค่ะ เหมือนเป็นการที่ยังเคลียร์กันไม่จบแล้วมา

ลูกชายทั้งสองคนนะครับเพราะว่าคนเป็นแม่ทนไม่ได้อยู่แล้วที่ลูกชายสองคนต้องมาถูกทำร้ายจนเจ็บหนักแบบนี้นะครับ โดยบาสลูกชายคนเล็กเนี่ยหนักที่สุดถูกแทงเข้าไปสามแผลที่กลางหลัง ซึ่งอาวุธเนี่ยยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะแต่ถูกแทงแน่ๆนะครับหนึ่งแผลเนี่ยเข้ากระดูกสันหลัง คือจนกระดูกสันหลังเนี่ยหักนะครับหมอบอกว่าต้องเป็นอัมพาตครึ่งตัวซึ่งยังไม่กล้าบอกลูกชาย ว่าลูกชายอาจจะเดินไม่ได้อีกแล้วกลัวลูกจะเสียกำลังใจเพราะตอน
ส่วนลูกชายคนโตคือโบ๊ทก็ถูกแทงนะครับแต่แผลเนี่ยไม่โดนจุดสำคัญแต่ตอนนี้ยังมีอาการหายใจติดขัดยังกินอะไรไม่ได้ นะยังขับถ่ายไม่ได้ตามปกติ
แม่บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกมากลูกนี่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวดูแลแม่ดูแลยาย หลังจากนี้คงเดือดร้อนแน่ๆเพราะว่าขาดเสาหลักลูกชายสองคนไป อยากจะให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกดำเนินคดีจนถึงขั้นติดคุกไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือถ้าไม่มาทำกันขนาดนี้เนี่ยลูกชายคงไม่
กลายเป็นคนพิการหรือว่าบาดเจ็บหนักขนาดนี้ ข้างหลังก็คือหมอ confirm แล้วว่ากระดูกไขสันหลังหัก แล้วก็ได้ดูดเลือดที่ข้างที่กระดูกออกหมดแล้วแล้วน้องก็ไม่รู้สึกตัวข้างล่างก็คือ เดินไม่ได้
อันนี้คือชัดเจนแล้วชัดเจนใช่
ใช่ นั่งรถเข็นก็ขอให้ดำเนินคดีให้ด้วยขอความกรุณาเถอะเห็นใจคนเป็นแม่ที่ต้องมานั่งเฝ้าลูกนะโรงพยาบาลเข้าเยี่ยมก็ไม่ได้ลูกกินข้าวก็ไม่ได้ลูกเดินไม่ได้ ขอความกรุณาช่วยด้วย
คนเป็นแม่มัน สลายไปหมดแล้ว ไม่มีแรงที่จะทำงานแล้วข้าวก็กินไม่ได้ กินอะไรไม่ได้เลยสองสามวันนี้

คืนน้ำยังคืนไม่ลงเลยแม่ขอฆ่าคนที่ยิงลูกฆ่าคนที่แทงลูกแม่แล้วแม่เป็นคนติดคุกแทนคนที่ทำ
ที่แม่โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ไปแม่บอกว่าแม่อยากจะเจ็บแทนลูก ใช่ แม่อยากเจ็บแทนทำแม่แม่ขอเจ็บแทนทุกอย่างแม่ทำแทนได้ลูกให้ลูกได้หมดกระทั่งชีวิตแม่แต่ขอให้ลูกแม่กลับมาเหมือนเดิม ถ้าแม่ได้มีโอกาสเจอคนที่แทงลูกชายแม่ทั้งสองคนแม่อยากจะพูดหรือจะถามอะไรจากเขาครับ ไม่ถามค่ะ แม่บอกตรงๆว่าแม่อยากจะฆ่าเขา คือทุกวันนี้ยังเข้าไปเยี่ยมลูกไม่
เป็นช่วงโควิดนะครับ คุณแม่ก็เลยวิดีโอคอลคุยกับลูกชายคนโตนะฮะก็คือโบ๊ทนะครับนี่อยู่โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ มาตรการตอนนี้ก็ต้องเข้มงวดหน่อยนี่ฮะคุณครินก็เลยได้คุยด้วยนะครับโบ๊ทบอกว่าเหตุการณ์มันก็เหมือนที่แม่ผมเล่านั่นแหละ ผมมีปัญหากับกลุ่มนั้นอยู่นะ ตอนนี้ก็ห่วงแล้วก็สงสาร ใช่ค่ะ
น้องชายมาก อยากให้น้องสู้ๆไม่ต้องท้อ

ถ้าวันหนึ่งแม่เป็นอะไรไปหนูต้องดูแลน้องแทนแม่นะ

นะฮะท่านผู้ชมครับคดีนี้อยู่ในท้องที่
บอกว่าตำรวจเนี่ยเรียกตัวหนึ่งในผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
ตามได้ละหนึ่งคนข้อหาคือทำร้ายร่างกายแล้วก็เรื่องการ พาอาวุธมีด ไปในที่
ไปในทางสาธารณะนะฮะนี่ฮะก็ตอนนี้ให้ประกันตัวไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะรอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลสายไหม
เกี่ยวกับอาการของคนเจ็บทั้งสองคนว่าเจ็บหนักแบบไหนอะไรยังไง
ก็จะได้มีการแจ้งข้อหากันเพิ่มเติมที่เหลือก็ต้องตามตัวมาดำเนินคดีกันต่อนะครับ